สำหรับข่าวคราวการย้ายค่ายย้ายสังกัดของนางเอกสาวชื่อดังจากวิกหมอชิดทั้งสองคนนะคะ
ถูกต้องแล้วสำหรับสาวแพนเค้กเขมมะนิดแล้วก็สาวใหม่ดาวิกานะคะ
ซึ่งในวันนี้เองค่ะก็มีหนังสือประกาศชี้แจงอย่างเป็นทางการจากทางต้นสังกัดเก่าของเธอออกมาว่า
ทั้งสองนักแสดงสาวนะคะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องเจ็ดสีเรียบร้อยแล้ว
และมีความต้องการที่จะเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
หลังมีกระแสข่าวลือหนาหูมาตั้งแต่ต้นปี
ว่านางเอกเบอร์หนึ่งของวิกหมอชิดทั้งแพนเค้กเขมมะนิดและใหม่ดาวิกา
โบกมืออำลาบ้านหลังที่แจ้งเกิดผลงานในวงการบันเทิง
โดยจะสิ้นสุดสัญญาลงสิ้นปีนี้เพื่อออกไปรับงานนอกสังกัด
ซึ่งในวันนี้พลากรสมสุวรรณ
กรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการละคร
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดออกหนังสือประกาศว่า
นักแสดงสาวแผ่นเค้กเขมมะนิดและใหม่ดาวิกา
สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
สถานีได้หารือกับนักแสดงทั้งสอง
ซึ่งมีความประสงค์ที่จะเป็นนักแสดงอิสระ
และเพื่อไม่เป็นการปิดกั้นโอกาสของทั้งสองฝ่าย
จึงได้ข้อตกลงร่วมกันว่า
ให้สัญญาระหว่างสถานีและนักแสดงทั้งสอง
สิ้นสุดลงตั้งแต่บัตรนี้
จากการสอบถามไปยังคุณแม่หน่อยนวลนงจามิกร
คุณแม่ของแพนเค้กได้รับการเปิดเผยว่า
เรื่องการขอเป็นนักแสดงอิสระ
มีการพูดคุยกับทางสถานีมาโดยตลอด

อยากให้แพนเค้กมุ่งมั่นในการทำดุษฎีนิพล

ก็เป็นโอกาสที่จะรับงานที่หลากหลายมากขึ้น
ส่วนเรื่องการรับงานหลังจากที่เป็นนักแสดงอิสระแล้ว
คุณแม่หน่อยเผยว่าจะมีความชัดเจนขึ้นหลังปีใหม่
โดยยอมรับว่ามีผู้จัดหลายคนติดต่อมา
แต่ยังปฏิเสธข่าวที่แพนเค้ก
จะรับละครเรื่องแรกของออฟพงพัฒน์
ผู้กำกับชื่อดังวิกพระรามสี่
ขณะที่กล้าวผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกา
โพสต์ภาพคู่กับนางเอกคู่บุญ
ให้กำลังใจสาวใหม่ว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
และจะเป็นผู้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอง